ยังไม่โชคดีแบบนี้ทุกครั้งนะ

บังฮาฟิสลงไปซื้อข้าวให้ลูกให้หลาน

เด็กอยู่สามคนไอ้ผู้ชายคนนี้เดินมาส่องดูในรถส่องดูในรถ
อะไม่รู้ว่าเห็นเด็กหรือเปล่า อะนี่ กระบะเนี่ยเหรอ เอ้ย
เปิดได้ด้วยเพราะว่ารถสตาร์ทไว้ ส่องดูเสร็จแล้วปิดประตูปุ๊บ อ้าวโอ้โฮ
เดินกลับไปคงไปตัดสินใจอยู่มั้งว่า
จะเอาดีไหม เอาครับ กลับมาอีกทีเปิดประตูรถขับไปพร้อมเด็กสามคน อุ้ย
คุณผู้ชมขนลุกไหมเด็กหญิงสองเด็กชายหนึ่งอะ
อายุสี่ห้าขวบเอง ใช่ โอ้โหไม่นานนะ นี่นี่รอบที่กลับมาใช่ไหม
ตำรวจรับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่าเจอเด็กสามคน
ถูกไปปล่อยทิ้งไว้นู่นน่ะ ใช่ นี่คือขึ้นรถไปแล้ว
นี่แหละเดี๋ยวขับออกไปแล้วไปเจอที่แยกบ้านโต๊ะปาเกะ เออ
อำเภอรามันจังหวัดยาลาเด็กสามคนยืนร้องไห้อยู่นะฮะ
นี่รถขับออกไปแล้ว กว่าจะเล่าถึงตรงนี้คุณผู้ชมฮะนี่ครับ ค่ะ
รถหนีหนีหนีหนีระยะทางเนี่ยนะครับหกสิบกิโลได้

ตกใจกลัวขวัญภาวะดูตอนเจอเด็กหน่อย
โอ้ยสงสารลูกเอ้ย

ผู้ปกครองรีบไปรับตัวลูกหลานที่สพเมืองยาลาครับ
เป็นพ่อของเด็กหนึ่งในสามคนนี้

คือเขาบอกว่าเขาเป็นคนนราธิวาสแล้วไปขายข้าวเกลียบในตัวเมืองยาลา
นราธิวาสข้าวเกลียบเขาดังนะข้าวเกลียบปลาเขาดังถ้าไปต้องซื้อ
วันเกิดเหตุขายของเสร็จนะจะขับรถกลับแต่แวะจอดรถตรงจุดเกิดเหตุ
จะลงไปซื้อข้าวให้ลูกให้หลานกินนี่แหละติดเครื่องไว้
คุณผู้ชมดูนะ ดูบังฮา ฟิตนะ นะ แล้ว อย่าทำแบบ นี้แล้วตัว บังด้วยไม่ ทำนะลูกๆก็นอนอยู่ ในรถอยู่ นอน คนหนึ่งก็เล่นโทรศัพท์อยู่ในรถ
เพราะว่าเด็กกำลังนอนเล่นไงก็เห็นลูกเล่นหลานเล่นกันเพลินใช่ไหม
ลงไปไม่ถึงนาทีห้านาทีกลับมาไม่เจอรถแล้วตกใจครับตกใจมากเลยบังฮาฟิศบอก
ไม่ถึงประมาณห้านาทีครับ คนร้ายก็ ลูกๆก็นอนอยู่ในรถอยู่
นอนคนหนึ่งก็เล่นโทรศัพท์อยู่อยู่ในรถเราก็ได้ไม่ได้ดับรถที
กลัวแกหายใจไม่ออกไง พอลงมาก็ไปซื้อข้าวตามปกติครับ
พอประมาณห้านาทีสิบนาทีประมาณเนี้ย หันมารถหาย รถหายไปแล้ว
ก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครั้งนี้บังยิ้มได้นะบังนะ
ส่วนรถคันที่ถูกขโมยคุณผู้ชมครับ ตำรวจจังหวัดนราธิวาสได้รับแจ้งว่าลูกๆก็นอนอยู่ในรถอยู่
คนร้ายไปจอดทิ้งไว้ในพงหญ้าบ้านตะโละมาเนาะ
นะที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
ตรวจสอบเส้นทางแล้วคนร้ายเนี่ยครับหนีขับหนีมาประมาณระยะทางหกสิบกิโลเมตรได้
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับประวัติอาชญากรครับ
ทั้งนี้ไม่ฟันธงนะว่าผู้ก่อเหตุเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบหรือเปล่า
แต่จากพฤติการคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนคนเดียวกับที่ก่อเหตุโจรกรรมรถมาอย่างต่อเนื่องสี่คันแล้วก่อนหน้านี้
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีครับ
อย่าเด็ดขาดนะ ไม่ว่าในพื้นที่ไหนก็ตามแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วทิ้งเด็กสตาร์ทรถสตาร์ทรถไว้เนี่ย ครับ
คือมันมีความเสี่ยงว่าจะขโมยรถไปก่อเหตุด้วยนะ